ไปดูขอนแก่นไปดูจ่าทหารในจังหวัดแห่งนี้
ก็โชว์พลังฮะโชว์พลังอะไรพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะฮะ

ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปั๊มลมเข้าห่วงยาง

ส่วนคุณพี่ที่เป่าลมเข้าห่วงยางก็พลังปอด

โดยจ่าสิบเอกโกวิทจำบุญนะครับ
หรือจากโกวิทนายสิบชิ้นส่วนของ

กรมฐานม้าที่ หก ค่ายศรีพัชรินจังหวัดขอนแก่น

ที่สามารถใช้จมูก

ใช้จมูกนะฮะในการเติมลมยาง

หรือว่าจะลมยางอื่นทำได้หมดนะครับ
เมื่อกี้เขาแข่งขันกับพลทหารคนอื่น

ก็สามารถใช้จมูกเป่าลมยางได้จนเต็ม

ครึ่งเดียวเท่านั้นจ้าพลทหารแท้นะจ๊ะ
จากโกวิทบอกว่า เจ็ด ปีก่อนได้ค้นพบความสามารถพิเศษของตัวเอง

โดยห่วงยางที่นำไปบริการนักท่องเที่ยวมีลมอ่อน

ปรากฏว่าโอ้โหเป่าเท่าไหร่ก็เป่าไม่ขึ้น
ก็เลยลองใช้จมูกเป่าลมบ้าง

ทดลองเองนะฮะปรากฏว่าโอ้โหขึ้นนะคุณนะครับ
จากนั้นก็ทดลองใช้เป่าลูกโป่งเป่าห่วงยางเด็ก
แล้วก็เป่ายางในรถสิบล้อจนกระทั่งเป่าได้

ยังสามารถใช้จมูกเป่าลมยางในรถสิบล้อให้พองขึ้นได้
โดยมีสิ่งของวางทับยางอยู่ได้มากถึง ห้าร้อย กิโลกรัม
อันนี้เบาะก็คือทดลองให้พลทหารนี่ไปยืนอยู่ข้างบน
ทหารนี่น่าจะน้ำหนักประมาณหกสิบนะ
โอ้เบาะจากโควิดว่าสบายนะฮะ

เคยไปให้หมอตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมาแล้ว

แต่ที่พิเศษกว่าคนอื่นก็คือมีปอดและกระบังลมที่ใหญ่และแข็งแรงครับท่าน
งั้นแสดงว่าต้องร้องเพลงเพราะ หรือเปล่าปอดที่ใหญ่กว่าเยอะ รู้สึกปอดปอดใหญ่ๆและอีกอย่างก็สามารถ เขมวท้อง เขมวท้องดูลมอยู่ข้างใน
จะเข้าเข้าไปข้างในลึกลึกมากกว่าคนปกติ ก็มีพิเศษในส่วนนี้หมอก็หมอก็ทึ่ง จากโควิดบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีเพื่อนทหารลองใช้จมูกเป่าลม
ไม่ต้องเพื่อนทหาร คนทั่วไปอย่างพวกเราก็เป่าไม่ได้นะคุณพี่
เขาบอกไม่มีใครทำได้เลยหลายคนลมแทบจับ

ออกตา สิคะ ค่ะ ออกหูออกตาอยู่แล้วนะ ฮะส่วนเคล็ดลับการบริหารปอดอย่างง่าย
ของจากโควิดก็คือวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ

แล้วหายใจด้วยจมูกเพียงข้างเดียว
โดยอีกข้างใช้มือปิดจมูกไว้นะครับ
การทำแบบนี้ทำให้รู้สึกหายใจโล่งแล้วก็หายใจสะดวกขึ้น
อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้ลมออกทางรูจมูกได้มากขึ้นอีกด้วยครับ

นี่เป็นการดมยาดมอยู่นะคะ ไม่ได้สูบอะไรเลยใช่ค่ะ

คือเห็นก็แย่แล้วก็เลยดมยาดมรอเลยดีกว่า
แต่เราชอบฝึกผมว่าชอบฝึกนะชอบฝึกหายใจเข้าปอดเยอะ
เข้าปอด บังคับลมในกระบังลม
จากปอดแล้วนักร้องเขาต้องฝึกเข้าช่องท้อง

เฮ้อเฮ้อ อ่าสตากาโต

อย่าซักกะโต้มากเดี๋ยวจะชักกระตุก

เพราะพวกเราคนทำงานใช้เสียงฝึกแบบนี้บนรถประจำ